คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ที่พัทธลุงค่ะ
มีวัยรุ่นสามคนนะคะถูกกลุ่มวัยรุ่นคู่อริขี่รถจักรยานยนต์มาประกบ

วัยรุ่นกลุ่มนี้ขี่หนีจนไปชนรถคนอื่นจอดรถทิ้งวิ่งหนีกัน
โอ้โหกระเจิดกระเจิงไปหลบในป่าได้รับแผลกันใหญ่เลย
แต่ว่าประเด็นคืออะไรรู้ไหมวัยรุ่นที่แบบเจอคู่อลิเนี่ยนะ
เขาบอกว่าทะเลาะกับคู่อลิมาก่อนครับแล้วไปเจอกันในสถานบันเทิง

มองหน้ากันคำเหม็นกัน เลยตามมาต่อแบบนี้ โอ้โห

เหตุการณ์เกิดขึ้นถนนสายพดุงดอนยอที่ตำบลคูหาสวรรค์อำเภอเมืองพัทลุงจังหวัดพัทลุงค่ะ
ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีวัยรุ่นถูกคู่อริประกบยิงกลางเมือง
แล้ววัยรุ่นที่ว่านี้ยังเป็นเยาวชนอายุน้อยกัน
เนี่ยค่ะเยาวชนชายวัยสิบหกคนนี้หลบเข้าป่ารกข้างทาง
ออกมาจากที่ซ่อนแผลถลอกเต็มตัวเลย

เพื่อนเยาวชนอีกสองคนก็หลบหนีกันไปเหมือนกัน
โดนเศษแก้วบาดเท้าพลเมืองดีมาเห็นก็เลย

มีรถจักรยานยนต์เวฟสีแดงดำล้มอยู่กลางถนนนะคะ
คนเจ็บบอกว่าเขากับเพื่อนเนี่ยอยู่กันสามคน
ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากสถานบันเทิงในตัวเมืองพัทธลุง
ไปร้านข้าวต้มโต้รุ่งเนี่ยรถจักรยานยนต์ของเขาที่ล้มอยู่นะคะ ครับ
เจอกลุ่มคู่อริที่เคยมีปัญหากันค่ะ

ขี่รถจักรยานยนต์เวฟไม่รู้สีไม่รู้ทะเบียนมาประกบ

ก็เลยต้องขี่หนีไปชนกับรถของชาวบ้านที่จอดอยู่ข้างทาง
ชาวบ้านก็ได้รับความเสียหายตัวเองก็บาดเจ็บ
ทิ้งรถวิ่งหนีตายกันไปคนละทิศคนละทาง โอ้โห
ประเด็นคือไปเจอคู่อริในสถานบันเทิง
มองหน้ากันทะเลาะกัน
พอออกจากร้านคู่อริตามมา

ก็จับปืนมาเลยโจ้เลย แต่เขา

ที่คู่อลิชักออกมาขู่ตกลงยังไงอยู่ในซองปืนหรืออยู่ตรงไหนยังไงเห็นชัดหรือ เปล่าว่าเป็นปืนคือมันยังไม่พูดไม่ตรงกันเลยอะค่ะไม่รู้ ปืนจริงปืนปลอมอะไรยังไงด้วยทีนี้ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนก็จะขยายผลหาข้อเท็จจริงนะคะเออ อืม
ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดจุดที่เกิดเหตุนะคะเพื่อไปขยายผลหากลุ่มผู้ที่ก่อเหตุมาดำเนินคดี
แต่ก็มีประเด็นเพิ่มเติมนิดนึงอะค่ะเยาวชนชายกลุ่มนี้อายุเพิ่งเนี่ยสิบห้า สิบหก
แต่ออกจากบ้านดึกดื่นนะพี่อุ๋ยเนาะแล้วไปสถานบันเทิงยามค่ำคืนอย่างนี้
กลายเป็นไปเจอคู่อริมองหน้ากันคำเมนต์กันแล้วก็เรื่องมันบานปลายอย่างที่เห็นนะคะ
คือถ้าเป็นอย่างที่น้องเขาบอกจริงก็แสดงว่าไอ้พวกนี้ก็พกปืนไปเที่ยวด้วย ใช่ไหม ใช่